ถึงเรื่องที่คุณอ้ำพัชราภาป่วยเข้าโรงพยาบาลค่ะ

ไฮโซจิมมี่ไปเฝ้าถึงขอบเตียง
แต่ไม่ยอมถ่ายรูปนี้จริงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็อาการล่าสุดคุณอ้ำพัชราภาเป็นยังไง
ฟังคำตอบแบบน่ารักจากพี่เอสุภาชัยกันเลยค่ะ

ไม่เป็นไรหรอกของเธอเนี่ยยังไงก็ไม่เป็นไรไอ้เนี้ยรถสิบล้อทับรถสิบล้อทับรถสิบล้อทับยังไม่เป็นไรเลย พี่จิมมี่ไปตามเฝ้าตามทรง อะไรพี่เอไม่รู้เรื่องเลย
แต่พี่เอว่าก็ยังมองว่าทุกคนคือเพื่อนกันหมดเลยอย่างนี้ค่ะ

เขาก็บอกว่ายังถ้ามีแล้วพี่เอว่า

น่าจะให้พี่เอได้สกรีนก่อน
ขออนุญาตซับเหงื่อไปด้วยนะคะเวลาพูดถึงเรื่องแฟนน้องอ้ำแล้ว
พูดถึงอ้ำพัชราภาแล้วมันฮอตมันร้อนไปหมดเลย

ขอให้เป็นอนาคตแล้วกันพี่เอไม่ขอตอบแทน
ตอนนี้ใครมาจีบพี่ก็ไฟเขียวหมดแล้วแหละค่ะ
เพราะว่ามันเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้ว

ว่าพี่อ้ำมีใครพี่เอจะต้องรู้คนแรกเลยใช่ไหมครับ?
เอว่าอาจจะไม่รู้เพราะบางทีอ้ำเขากลัวพี่เอกัน

ชอบคำว่าพอถามเรื่องแฟนน้องอ้ำ

แต่เรื่องนี้ไม่รู้จะเหงื่อไหลกันหรือเปล่านะคะ

ประหนึ่งว่าก็เนี่ยคนนี้ก็เคยไปมาก่อนนะ

ไปฟังข่าวนี้จากพี่เอสุภาชัยตอบกันค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่เอจะโพสต์รูปนักแสดงในสังกัดของพี่เอนะคะ
หรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันตลอดอย่างนี้ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้

ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ ได้ไหมคะอย่างนี้ค่ะ คือก็ไม่อยากจะโยง ใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่เอก็มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็ present น้องๆที่นักแสดงในสังกัดของเราอย่างเนี้ยค่ะ อืมเป็นคนที่ตอบคำถามไม่ว่าเรื่องอะไรก็มีความสุขตลอดเวลาหัวเราะสนุกสนาน นะคะ ชอบจังหวะบ๊อบนะคะพี่เอที่ตอบเนี่ยมันเหมือนบ๊อบใหม่เลยอะ